วันนี้ไทยรัฐทีวีเองก็มีโอกาสได้คุยกับคนที่ขับรถฉุกเฉิน
แล้วก็เป็นคนถ่ายคลิปวีดีโอเป็นคนไปโพสต์ด้วย
เมื่อวานไทยรัฐไปคุย เสร็จแล้วก็มีการสัมภาษณ์
ก็เล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรอย่างไรบ้างนะคะ
โดยนายสมบูรณ์เกิดทรัพย์ที่เป็นคนขับรถฉุกเฉิน
แล้วก็หยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิปแล้วก็นำไปโพสต์เนี่ย
เขาก็เล่าให้กับทีมข่าวไทยรัฐทีวีฟัง
ซึ่งเป็นผู้ป่วยจากโรงพยาบาลลาดกระบัง
จะเดินทางไปส่งที่โรงพยาบาลคอนบุรี
อันนี้คือเป็นการส่งต่อตามความประสงค์ของครอบครัวผู้ป่วย
เพราะว่าตัวคุณลุงเองคุณลุงประสิทธิ์เองก็ป่วยหนัก
ดังนั้นเหมือนกับต้องการให้ญาติพี่น้อง
ได้ดูใจเป็นครั้งสุดท้ายก็เลยพากลับบ้านเกิด
คือป่วยหนักที่กรุงเทพนะฮะ
มีลักษณะของพวกอาการหืดหอบอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ
ทางคุณหมอเนี่ยแจ้งกับญาติว่าถ้ารักษาต่ออะไรต่ออย่างเต็มที่เนี่ย
โอกาสที่จะมีสูงมากคือเป็นเจ้าชายนิทรานะ

ขอกลับไปโรงพยาบาลบ้านเกิดดีกว่าเพื่อเกิดอะไรยังไงขึ้น

ก็คือตีจากกรุงเทพไปโคราช
ใช่แล้วก็ทีนี้ระหว่างทางที่ขับรถเนี่ยคือรถทุกคันหลบให้หมดเลยนะ
จนมาถึงช่วงถนนที่เกิดเหตุก็คือถนนมิตรภาพ
ก่อนจะถึงด่านทางหลวงแก่งคอย
ทีนี้มาเจอสวิปสีแดงคันนี้เนี่ยแหละค่ะ
ทางรถฉุกเฉินเองก็พยายามที่จะให้สัญญาณขอทางอยู่พักใหญ่
แต่ว่าทางฝั่งรถสีแดงก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะสนใจ
หรือว่าจะหลบให้อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในคลิป
ทีนี้เลยตัดสินใจหยิบโทรศัพท์มือถือมาถ่ายคลิป
แล้วก็รู้สึกเสียใจนะคะเมื่อรู้ภายหลัง
ว่าคู่กรณีเนี่ยคือบุคลากรที่อยู่ในแวดวงเนี้ยแวดวงเดียวกัน อะเดี๋ยวฟังเสียงพนักงานที่ขับรถฉุกเฉินนะคะ รถทุกคันเขาเบี่ยงซ้ายหลบผมหมดทุกคัน
มาถึงตรงเนี้ยมีรถคันนี้รถเก๋งคันสีแดงเนี่ยครับที่ที่เห็นอย่างในคลิปนะครับ เขาไม่หลบซึ่งตอนแรกผมก็คิดว่าเออน่าจะรอจังหวะหรือ เอออะไรก็แล้วแต่ตรงนั้นนะครับน่าจะรอจังหวะหรือว่าจะอะไรตรงนี้ของเขา
ผ่านรถช่วงสิบล้อตรงนั้นไปแล้ว
เพราะว่าก่อนหน้านั้นมีรถสิบล้ออยู่มีรถสิบล้ออยู่เลนซ้าย
แล้วคือก่อนหน้านั้นผมเห็นแล้วสิบล้อโล่งแล้วเขาก็ยังไม่ไป
ซึ่งรถผมเนี่ยทำความเร็วมาแล้วแล้วความเร็วมันเริ่มต่ำลงต่ำลงต่ำลง
ผมก็อะโอเคผมก็ดูแล้วไม่ออกสักที
พอเขาไม่ออกเสร็จปุ๊บผมก็เริ่มที่จะเบี่ยงออกเอง
ก่อนที่ผมถ่ายคลิปสักระยะหนึ่งแล้ว
ก่อนก่อนที่ผมจะถ่ายคลิปก็คือสักระยะหนึ่ง
แต่ไม่ได้นานมากครับแต่ก็ระยะระยะระยะหนึ่ง
คือเหมือนประมาณว่าดูแล้วครับไม่หลบแน่หรืออะไรประมาณนี้แหละ
ผมก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจถ่ายคลิปวิดีโอเก็บไว้
ยอมรับว่าหดหูว่าผมเปิดไฟทั้งไฟทั้งเสียงมาขนาดนี้แล้ว
ทำไมไม่หลบให้ผมซึ่งระยะการหลบเขามี

เพราะว่าผมมีชีวิตคนไข้เป็นเดิมพันอยู่บนรถ

ผมขอแค่ให้ผมไปได้แค่นิดเดียวเนี่ยครับผมก็ไปได้แล้ว

ญาติที่นั่งอยู่หน้ารถผมยกมือยกมือเลยนะครับ
บอกขอเถอะขอทางไปเถอะเขาพูดในภาษาอีสานของบ้านเขาครับว่า

ผมรู้สึกเสียใจมากกว่าครับว่า ทำงานคล้ายๆกันทำงานในในในรูปแบบคล้ายๆกัน
ใกล้เคียงกันซึ่งคุณก็รู้ว่าตรงเนี้ย
เมื่อเวลาเห็นรถพยาบาลเปิดไฟเปิดเสียงมาอย่างเงี้ย
คุณควรจะต้องทำยังไงแต่คุณเลือกที่จะไม่ทำ
ที่ที่ผมถ่ายคลิปเนี่ยผมไม่ได้ต้องการที่จะประจานหรืออะไรเขานะครับผม

แค่คุณหลบทางให้รถพยาบาลแค่นิดเดียว

แต่ถามว่ารถทุกคันที่เปิดไฟเปิดเสียงมา

ที่เป็นคนขับรถฉุกเฉิน
เปิดใจกับไทยรัฐทีวีเมื่อวานนี้นะคะ